คุณผู้ชมครับเดือนนี้กุมภาพันธ์เราเริ่มเข้าสู่เทศกาลเดือนแห่งความรักหรือว่าวาเลนไทยนะครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นคู่กันซะหน่อยนะครับ
เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่มาจากทางด้านของท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
เป็นการทำให้นักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
ติดตามจากบรรยายงานของคุณจดรัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ที่ประดับประดาษด้วยดอกกุหลาบมากมายนี้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์
เพื่อต้อนรับคู่รักนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยช่วงเดือนแห่งความรัก
โดยซุ้มนี้ตั้งอยู่บริเวณก่อนถึงจุดประทับตราตรวจคนเข้าเมือง
ซึ่งคู่รักนักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมถ่ายภาพที่ซุ้ม
เพื่อความรวดเร็วในการประทับตราตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
จุดนี้นะคะคือซุ้มสำหรับให้คู่รักนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะ

โดยติด แฮชแท็ก โรแมนติกไทยแลนด์ ค่ะ
หลังจากอัพโหลดรูปภาพพร้อมติดแฮชแท็กแล้ว
นักท่องเที่ยวจะได้รับบัตรเชิญสำหรับรับของที่ระลึก

ผ่านทางออกผู้โดยสารขาออกที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับก็มีวัตถุประสงค์ที่จะกระตุ้นนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้นักเที่ยวที่มาเป็น คู่
หรือว่ากำลังจะแต่งงานหรือว่าเตรียมแต่งงาน
จากประเทศต่างๆเดินทางมาเยือนประเทศไทยนะครับ
ซึ่งในการนี้เราก็ได้จัดเป็นซุ้ม
ทั้งที่ขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้
เนื่องจากเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง
อีกทั้งประเทศไทยยังมีบริการที่พัก แหล่งท่องเที่ยว และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้โดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวชายทะเล
เช่นจังหวัดกระบี่ภูเก็ตและเกาะสมุยซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่า
นวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน